การแชร์วิธีการประหยัดพลังงานแบบง่ายๆผ่านโซเชียลมีเดียนั้น
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ
ที่สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
นำมากระตุ้นให้คนไทยประหยัดพลังงานมากขึ้น
โดยหวังเจาะกลุ่มคนดิจิทัลนี่แหละครับ
ให้เห็นว่าการประหยัดพลังงานเป็นเรื่องง่าย

ติดตามจากรายงานโดยคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ ลดเล่นเกมครึ่งหนึ่งประหยัดไฟครึ่งหนึ่งเป็นตัวอย่างไอเดียการประหยัดพลังงานในแอปพลิเคชันชีวิตหารสองโดยการลดครึ่งเท่ากับลดใช้พลังงานที่เกินความจำเป็นใช้ครึ่งเท่ากับใช้พลังงานแค่ที่ควรใช้ค่ะ ชีวิตหารสองเป็นแอปพลิเคชัน
นักงานนโยบายและแผนพลังงาน หรือสนพจัดทำขึ้น

มาแชร์วิธีประหยัดพลังงานแบบง่ายผ่านโซเชียลมีเดีย
คาดว่าวิธีนี้จะสามารถเข้าถึงกลุ่มคน
ยุคดิจิทัลได้ง่ายขึ้น
โดยพยายามจะเน้นให้คนที่ใช้ชีวิตหารสองนั้น
สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์ผ่านแอปพลิเคชันใหม่

ก็จะมาจาก การวิเคราะห์ว่า
ถ้าเรารักใครชอบใครเราเห็นคนคนนั้นทำเรื่องดี

แล้วก็ทำเรียนแบบบุคคลคนนั้นได้เช่นกัน
การใช้งานสามารถทำได้ไม่ยุ่งยากค่ะ
เพียงถ่ายรูปมาแมทกับไอเดียหารสอง

ในรูปแบบของตัวเองใหม่ก็ได้นะคะ
แนวคิดการรวมพลังหารสอง
ไม่ได้หมายความว่าการประหยัดจะต้องอดทนลำบากนะคะ
แต่เราสามารถลดครึ่งใช้ครึ่งอย่างประหยัดได้

เคล็ดลับการใช้ชีวิตหารสองอีกด้วย
เช่นลดชั่วโมงการทำงานของเครื่องปรับอากาศ
โดยการตั้งเวลาก่อนตื่นนอน สอง ชั่วโมง
คุณผู้ชมคะวันนี้ขอนำเสนอไอเดีย
ขับรถครึ่งหนึ่งปั่นจักรยานครึ่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งวิธีนี้นะคะจะช่วยให้เราใช้ชีวิตหารสองแบบง่ายๆ
ที่สำคัญค่ะ ให้เราประหยัดค่าน้ำมัน
และไม่ต้องเผชิญกับปัญหารถติดค่ะ
ใครที่ต้องการแชร์ไอเดียประหยัดพลังงาน
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน